ที่จังหวัดอ่างทองค่ะเขาร้องสื่อมา

กลายเป็นว่าที่อ่างทองมันไม่ใช่นะสิฮะ
มันกลายเป็นว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค
โอ้ชัดเลย โอ้ชัดเลยชัดเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่ชาวบ้านเดือดร้อนนะถึงขั้นว่าต้องมาร้องเรียนกับเราค่ะ
ว่าคุณนักข่าวคุณช่วยออกข่าวหน่อยได้ไหม
คือประชาสัมพันธ์มุมหนึ่งบางคนบอกช่วยประจานหน่อยนะคะ

คือตอนแรกเราก็ถามคนในพื้นที่ว่า
เอ๊ะการตีเส้นแบ่งเส้นหรือว่าป้ายเนี่ยมันไม่ชัดหรือเปล่า
พอนักข่าวลงพื้นที่ไปดูเท่านั้นแหละค่ะ
ที่ถนนลำท่าแดงตะบนสารแดงของอ่างทองนะ
ปรากฏว่านี่เห็นไหมการตีเส้นก็ชัด
แล้วเมื่อสักครู่ป้ายก็ชัดมากเลย

รถยนต์เอ่ยรถจักรยานยนต์เอ่ยมาจอดแบบนั้นนะคะ

นู่นค่ะไปปั่นกลางถนนจริงมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ
กลายเป็นว่ากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ

ปรากฏว่าไปพบว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนลาดยางค่ะ
มีการแบ่งช่องเส้นทางสำหรับรถจักรยาน
เพราะมีการติดตั้งป้ายสัญลักษณ์ไว้อย่างชัดเจน
ไงนี่ไง จักรยานชิดซ้ายคีปเลสนะคะ
นี่คุณผู้ชมกลายเป็นว่านักข่าวของเรา
ไปเห็นคาตาเต็มตาเลยว่ามีทั้งรถยนต์
รถเก๋งรถกระบะแล้วก็รถของราชการด้วย
มาจอดทับเส้นรถจักรยานนะคะมีหนำซ้ำว่ารถมาจอดทับที่ของรถจักรยาน
หนักแล้วนี่คืออะไรคะ ปลาเค็ม
ฮะ อ๋อปลาเค็มเลน ปลาเค็ม ปลาเค็มเลน
เฮ้ยต่อปลาเค็มเลยเหรอ ใช่พี่
ไม่ถ้าผมถ้าผมแบบโลกสวยหน่อยนะผมเป็นคนที่มาจอดรถเขาบอกว่า
ก็ไม่เห็นมีจักรยานจะขี่สักเท่าไหร่เลย
ว่างทำไมเสียของ มันมีนะ มันมีคนขี่ถึงว่าจะ
ต้องเป็นกฎไงก็เหมือนกับขาวแดงอะ
ไม่เห็นมีรถมาจอดเลยเราก็จอดสักหน่อยก็ไม่ได้
คือไอ้บางอย่างประเทศไทยเนี่ยมันสร้างเพราะต้องมีครับอย่างนี้เป็นต้น
และอีกอย่างอะไรรู้ไหม ไอ้ที่ทางลาดคนพิการอะ อะไรคะ
บางบางที่แม่งชันจนคนพิการท้ออะคือคือจะเข็นก็ลำบาก

จะจะหมุนขึ้นไปเองก็ลำบากอะ
นี่เป็นเรื่องความเดือดร้อนของชาวอ่างทองนะคะ
ตากปลาเค็มก็มีพี่ต้นบอกอะไรนะปลาเค็มเลน

เดี๋ยวฟังเสียงจากชาวบ้านคนที่เขาเดือดร้อนจริงหน่อยค่ะ
ผมว่าไม่เหมาะสมครับน่าจะเป็นทางปั่นจักรยานทางวิ่งมากกว่าครับผม

แล้วเวลาคนขี่จักรยานทำไงครับ

มันก็ต้องเดือดร้อนอยู่แล้วครับเพราะว่าทางจักรยานครับมันไม่ได้ทางไม่ได้ทางจอดรถครับผม
อยากให้ในหน่วยงานนั้นมาดูแล้วช่วยอะไรไหม
ก็เคลียร์พื้นที่หน่อยครับ
แล้วก็บ้านเมืองจะน่าอยู่กว่านี้

และที่สำคัญกลายเป็นว่าอย่างที่บอกไป
รถจักรยานควรที่จะไปอยู่ในไบท์เลน

รถจักรยานไปอยู่เลนใหญ่ของรถใหญ่อะ
รถ รถบรรทุกแบบนี้
นั่นแหละค่ะนี่คุณผู้ชมค่ะ

จำนวนของรถยนต์ที่จอดทับเส้นทางจักรยานเนี่ย
นับวันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
บางครั้งจอดทั้งวันทั้งคืนนะ

หลีกเลี่ยงด้วยการลงมาใช้เส้นทาง
บริเวณกลางถนนเสี่ยงอันตรายอย่างมาก
แล้วก็เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะ
เพราะฉะนั้นอยากวอนขอร้อง

อย่างจริงจังและจริงใจด้วยนะคะ